ดูบรรยากาศการเกณฑ์ทหารวันแรกกันหน่อยนะคะ

ก็เป็นทหารทุกวันเสาร์อาทิตย์ในการไปเรียนไปฝึกนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันที่เพชรชบูรณ์นะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยหลวงพี่เจอมาเองกับมือเลย

นี่เป็นบรรยากาศวันแรกของการตรวจเลือกทหารกองเกิน
เข้ารับราชการทหารกองประจำการที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกิน
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
มีชายไทยที่เข้าเกณฑ์ในพื้นที่ห้าตำบลเนี่ย
เดินทางมารายงานตัวกันอย่างคึกคัก

อันนี้นี่หลวงพี่เจิมเองกับมือ
เจิมดูสิขอฟังเสียงซิว่าเป็นใบแดงหรือใบดำ

เออตัดภาพพระไปอีกเออเอา
นี่แหละค่ะก็คือมีจำนวนทั้งหมดหกสิบคน ดีใจญาติๆดีใจครอบครัวดีใจกันใหญ่

ใบอะไรฮะนี่ก็เชียร์ใบแดงกันใหญ่เลย

เดี๋ยวก่อนอันนี้คือดีใจหรืออะไรอะ

คือเขามีโอกาสที่ญาติเขาจะได้ใบดำเพราะคนนี้ได้ใบแดงไปแล้วก็เลยดีใจ
นี่ค่ะคือคนที่มาเข้าตรวจคัดเลือกนะคะมีหกสิบคน
คนจับใบดำใบแดงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนค่ะ
อย่างที่บอกมากองเชียร์เยอะเหลือเกินนะคะ
เวลาสำคัญคืออย่างที่บอกพระสงฆ์มีรูปเดียวนะ
มีก็รูปเดียวเจอเมนกับมือ
เสียงเชียร์เนี่ยลั่นหอประชุมเลยทีเดียวนะคะ

ตามเขาเรียกว่าอะไรนะกฎหมายนะคะ

ยังมีอีกหลายวันนะบรรยากาศเกณฑ์ทหาร เดี๋ยวมันก็จะมีบรรยากาศมีภาพของคนที่ไปจับเนี่ยมาให้ดู
บางคนก็เป็นลมบางคนก็ขาอ่อนขาพับกันไป
บางคนเข่าอ่อนต้องโดนฮิ้วปีกไปเลยก็มี

อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวดูปีนี้ว่าจะมีความคึกคักมากน้อยแค่ไหน